ข่าวต่อไปนี้รอมาหนึ่งปี

ก็ยังไม่สามารถที่จะออกหมายจับใครได้หรอกครับ
แต่เมื่อวานนี้ครอบครัวก็ไปทำบุญให้กับน้องชมพู่เนอะ

ถึงแม้น้องจะหายไปวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมเมื่อปีก่อน
แต่ครอบครัวเชื่อว่าน้องเสียชีวิตวันที่สิบสองพฤษภาคม
ก็เลยให้เมื่อวานนี้เป็นวันครบรอบหนึ่งปี
กับการจากไปของน้องชมพู่บนภูเหล็กไฟที่มุกดาหาร
ตั้งแต่เช้าพ่อแม่น้องชมพู่น้องสดิ้ง
ก็เดินทางไปที่วัดภูผาแอกเอาอาหารชุดสังขทาน
ไปถวายพระอาจารย์บุญมาครับ
คอยนำสวดมนต์ต่างนานาคุณตาก็ไปด้วยนะฮะตาชาญ
ตาชาญก็เป็นตาของน้องชมพู่ก็นำสวดมนต์ให้กับลูกหลานนะครับ
พระอาจารย์บุญมาก็ให้สินให้พรครับครอบครัวก็กรวดน้ำ
แล้วก็ได้นำของที่จะไปบริจาคให้กับอำเภอดงหลวง
มาให้กับพระอาจารย์บุญมาสวดอุทิศส่วนกุศลให้กับน้องชมพู่ด้วย
พอเสร็จพิธีครับพ่อแม่ของน้องชมพู่เองก็นำขนมเวเฟอร์ขนมปัง
นมเปรี้ยวต่างไปวางให้กับน้องชมพู่ที่โกรธอัฐิ
แล้วก็บอกให้น้องชมพู่นั้นมารับสิ่งที่พ่อแม่แล้วก็พี่นั้นทำไปให้

หาขนมมากินด้วย หาขนม ไม่วันนี้เยอะแยะ เยอะไป ห้องน้ำ โอ้ยถูก
ชาติหน้าชมพู่จะไม่จะมีอยู่มีกินจะไม่ลำบากอีกแล้ว คิดว่าตอนนี้น้องยังรอความยุติธรรม
รอค่ะ น้องยังรอ เพราะน้องไม่ไปเอง
เหมือนที่นักข่าวถามนะครับคิดว่าน้องยังรอความยุติธรรมอยู่ไหม
แม่ก็บอกรอน้องยังรอ

ผมเชื่อว่าพ่อแม่ก็รอทุกคนก็รอเราก็รอ

นะครับหลังจากนั้นนะฮะก็ครอบครัวมีการนำของที่ซื้อมา

มีข้าวสารบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป

น้ำดื่มต่างเนี่ยนะฮะก็ไปมอบให้เป็นการทำบุญ
คุณผู้ชมครับนะฮะแม่ของชมพู่เนี่ยคุณสาวิตรีเองก็หวังอย่างยิ่ง
ตำรวจจะสามารถจับคนร้ายได้แล้วก็อดทนรอจนถึงวันนั้นแหละ
เพราะตำรวจเคยพูดว่าคดีนี้คืบหน้าไปหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
และการที่จะจับคนร้ายได้นั้นตำรวจบอกว่าต้องถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์
หลักฐานต้องเพียงพอนะครับเหลืออีกยี่สิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นแม่ก็จะรอต่อไป
แต่ก็ยอมรับว่ายังมีความกังวลใจอยู่เพราะตำรวจยังจับคนร้ายไม่ได้เลย
แล้วเกรงว่าสุดท้ายอาจจะตกเป็นเป้านะฮะให้คนร้ายกลับมาก่อเหตุกับครอบครัวหรือเปล่า
แล้วก็ยังมาเกิดเหตุวัวที่เลี้ยงไว้ล้มตายในวันครบรอบน้องหายตัวไปอีก
ใจคอไม่ดีเลยตอนนี้เนี่ยมันมาตายในวันเดียวกันเนี่ยครบรอบหนึ่งปีพอดี
น้องหายไปก็เลยไม่รู้ว่ามันเป็นสาเหตุอะไร
มีคนมาหวังจะทำอะไรที่มันเป็นเรื่องร้ายหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะ